ค่ะ ส่วนเรื่องนี้คุณกันจอมพลังไปช่วยค่ะ เป็นอาม่าวัย แปดสิบ
เพื่อนบ้านบอกว่าสงสารอาม่าท่านนี้มากเลย
นั่งหลังงอนะคะแล้วไม่ใส่เสื้อผ้านั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียว
ก็เลยไปแจ้งคุณกันว่ามาช่วยหน่อยคุณกันก็ไปช่วย

ไม่ใส่เสื้อผ้า เลย ไม่ใส่ เสื้อผ้าแล้วหลังแกงอแบบนี้นะคะ
แต่เอาจริงพอคุณกันไปทีมข่าวไปไปคุยกับอาม่า
ม่าแกก็ตอบคำถามอะไรได้ปกตินะ
คุยรู้เรื่องค่ะอาม่าท่านนี้คืออาม่าลุ้ยอายุแปด
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยประชาอุทิศ เก้าสิบเอ็ดทับสอง ทุ่งครุกรุงเทพ
ขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะคะพลเมืองดีเห็น
ว่าเอ้าอาม่ามานั่งหน้าบ้าน
หัวมุมถนนไม่ใส่เสื้อผ้า
คุณกันจอมพลังก็เลยได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ

ข่าวของเราไปด้วยนะคะไปที่บ้าน

เพื่อนบ้านก็ช่วยกันอาบน้ำแต่งตัวให้อาม่าเรียบร้อย
ประแป้งด้วยขอบคุณเพื่อนบ้านค่ะ
นี่มีเสื้อผ้าใส่แล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะ
ทีมข่าวเลยพยายามจะพูดคุยกับอาม่า
คืออยากรู้ว่าอาม่าแกโต้ตอบอะไรได้ปกติไหม
นะคะอายุแปดสิบนะคะสติสัมปชัญญะดีพูดจาโต้ตอบรู้เรื่อง
ถามว่าเงินที่ลูกให้อยู่ในถุงแบงค์อะไร
อาม่าท่านก็ตอบได้แล้วยื่นแบงค์พันธุ์ให้นักข่าวด้วย

จะยื่นให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เดินไม่ได้ค่ะแกเจ็บหลังแกถูกรถทับ
ก็เลยมีอาการแบบนี้เวลาจะกินอะไรก็สั่งมากิน

หกคน มีหกคนลูกคนอื่นล่ะไปอยู่ไหนคะ

บางคนหาบางคนก็ไม่มา
ที่นี่ที่แพะอยู่บางบัวทอง

ทับอะสิ เดินไม่ได้นานหรือยัง รถทับได้ยินไหมลูก ไอ้ใครเดี๋ยวบอกว่า
โลกภาพมีชีวิตอยู่รอดได้ไง
แสดงว่าต้องมีมีอะไรดี
ไม่มีอะไร รอ เยอะจังเงินเท่าไหร่ไหนยืมได้ไหมแบ่งได้ไหม ไม่แบ่งให้หนูเลยเหรอ โอ้ ไม่เอาละค่ะอาม่าเก็บไว้ อาม่าเก็บไว้หยอกเล่นเฉยๆอาม่าเก็บเงินไว้เอาใส่ถุงไว้เดี๋ยวหายนะเงินอะ เก็บไว้เก็บดี แบ่งว่าแบ่งให้ เออแบ่งให้ความเดียว คุณผู้ชม
ม่าน่ารักมากนะคะ ถามตอบได้ทุกอย่าง อาม่าบอกถูกรถทับ คนถามว่าถูกรถทับทำไมถึงไม่ตายมีอะไรดีเนี่ย
นักข่าวก็เลยถามอาม่ามีอะไรดีเหรออาม่าบอกไม่มีอะแล้วหัวเราะ
เนี่ยแต่คำถามคือเอ๊ะแล้วลูกของอาม่าล่ะคะให้แค่สตังค์เราไม่ดูแลอาม่าเหรอ
เพื่อนบ้านของอาม่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะนางผานิชค่ะ
นางพาณิชย์เนี่ยเป็นคนที่คอยช่วยดูแลอาม่านะส่งข่าวส่งน้ำให้อะไรแบบนี้นะคะ
ก็บอกว่าอาม่าอยู่บ้านหลังนี้กับลูกชายคนที่สี่จากลูกทั้งหมดหกคน
ลูกคนอื่นไปอยู่ที่อื่นกันแล้วมาดูแลบ้างบางครั้ง
กลางวันเนี่ยลูกชายคนที่สี่ไปทำงานกลับมาบ้านคือสองทุ่มเลย
ระหว่างวันเพื่อนบ้านต้องช่วยค่ะ เอาอาหารมาให้อาม่า อืม
ทุกวันเนี่ยอาม่าก็จะอยู่หน้าบ้านกินนอนตรงนั้น
แต่น่าเห็นใจอาม่ามากบางทีท่านก็ถ่ายหนักถ่ายเบาตรงนั้นเลย
ครับหัวมุมถนนนะคะแล้วอาม่าไม่ได้อาบน้ำมา
เพื่อนบ้านบอกไม่ได้อาบน้ำมาเกือบสามสิบปี
พี่อุ๋ยแต่นี่อาบน้ำแล้วนะ
เพื่อนบ้านก็อาบน้ำประแป้งแต่งตัวให้แกนะคะ เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว
อาม่าถูกรถทับตอนที่มานั่งอยู่ริมถนนหน้าบ้าน
เดินไม่ได้เวลาเดินคือต้องใช้วิธี
ไถไถถัดถัดไปอะค่ะตามพื้นนะคะ เพื่อนบ้านก็จะเอาเสื้อผ้ามาให้ใส่
แต่อาม่าชอบถอดออกอาม่าบอกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วแกนอนไม่หลับ
นี่ใส่บาทนี่เห็นไหมเนี่ยแกก็เลยไม่อยากใส่ชุด
เนี่ยแกก็คือแกก็พอใช้ชีวิตได้บ้างอะค่ะ
แต่ก็น่าเป็นห่วงอยู่หลายเรื่องนะคะแต่ถามว่าแล้วทำไมอาม่าชอบมานั่งอยู่หน้าบ้านริมถนนล่ะ
ก็อันตรายนะกลัวว่ารถจะมาชนซ้ำคุณกันจอมพลังก็เลยประสานนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการ
และประสานทีมแพทย์ให้มาตรวจร่างกายของอาม่ารับตัวอาม่าไปบ้านบางแค
ส่งลูกชายคนที่สี่ของอาม่า
บอกว่าดีใจมากที่เจ้าหน้าที่มาช่วย

ก่อนหน้านี้แม่มีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจอย่างหนัก
ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ

เพราะแม่เนี่ยเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวเองและแม่ไม่ค่อยปกติ
อันนี้ลูกชายคนที่สี่ที่อยู่กับอาม่าเล่าให้ฟังค่ะ
สุดท้ายลูกชายคนที่สี่ก็คืออาส้ง
ที่อยู่กับอาม่าบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานเนี่ยทางนัก

แต่ลูกชายแกก็ตามไปนะตามไปที่บ้านพักบังแคร์นะคะ ครับ